ไปดูอีกหนึ่งงานเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นกลางงานบุญอีกแล้วค่ะ
งามพระธาตุพนมที่จังหวัดนครพนมแต่คราวนี้ที่มันน่าสลดไปกว่าเดิม
เพราะว่าคนก่อเหตุเป็นพระสงฆ์ค่ะคือขณะก่อเหตุยังห่มเหลืองอยู่เลยนะคะ
คืออยู่มีพระสงฆ์รูปหนึ่งเกิดคลุ้มคลั่งอะไรก็ไม่รู้คว้ามีดเนี่ยไปไล่แทงพระสงฆ์อีกรูปหนึ่ง
พลุนไปเลยสิบสองแผลจนพระสงฆ์รูปนั้นเนี่ยมรณภาพในที่เกิดเหตุนะคะ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็ให้การบอกว่าโอ้โหคือเขาบอกว่าเขาถูกให้กินยามนต์ดำ
หลายต่อหลายครั้งแล้วแล้วก็บอกว่าถ้าเขาไม่ฆ่าเนี่ยนะคะ
เขาเองก็จะถูกฆ่าตำรวจต้องใช้เวลาเกลี้ยกล่อมแล้วก็สงบสติอารมณ์อยู่นานมาก
สุดท้ายทำยังไงถึงจะสามารถควบคุมตัวได้ไปดูกันค่ะ
คนเจ็บไม่ทราบครับตอนนี้นำส่งโรงพยาบาลอยู่ เนี่ยค่ะชุลมุนวุ่นวาย
กันไปหมดเลยเพราะว่าชาวบ้านเขาอาศัยจังหวะที่พระคลุ้มคลั่งรูปนี้ล้มลง
วิ่งกรูกันเข้าไปไม่ได้ช่วยนะคะรุมประชาธรรมค่ะ

คือทางวัดเนี่ยมีการเปิดสาราให้พระสงฆ์เดินทางมาพัก
เพื่อจะได้ร่วมงานบุญประเพณีในช่วงงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
ตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบศพของพระทองภูลเรืองศักดิ์วัยห้าสิบเจ็ดปีนอนมรณภาพอยู่ค่ะ
สภาพศพก็มีร่องรอยถูกแทงด้วยของมีคมตามร่างกายทั้งที่หน้าอกแล้วก็ท้องรวมทั้งหมดสิบสองแผลด้วยกัน
ส่วนพระผู้ก่อเหตุนะคะก็ถูกนำตัวไปทำพิธีลาศิกขาและสอบสวนต่อที่โรงพัก
ทราบชื่อก็คือนายสถิตอินทิราชอายุ สามสิบ ปี ให้การไม่รู้เรื่องเลยค่ะ วกไปก็วนมา
จับใจความพอได้ว่าที่ลงมือแทงเนี่ยเพราะเชื่อว่าอีกฝ่ายคิดไม่ดีกับเขา
ชอบนำยาที่ทำจากมนต์ดำมาให้ดื่มหลายต่อหลายครั้งจนมีปากเสียงกัน
เลยตัดสินใจเอามีดเนี่ยจ้วงแทงไม่ยั้งเลยเพราะถ้าหากว่าเขาไม่ฆ่าก่อนพระรูปนั้นจะมาฆ่าเขา
บอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าตอนนี้สำนึกผิดแล้วยอมให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีแต่โดยดีค่ะ

ตำรวจเนี่ยตรวจปัสสาวะแล้วนะคะไม่พบสารเสพติดค่ะ
แต่ว่าจากการตรวจสอบประวัติของนายสถิตผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
พบว่าเคยถูกจับในข้อหาเสพยาบ้าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วย
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาไปนะคะ